ไปดูเหตุอุอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะครับ
เป็นเรื่องระหว่างพ่อค้าขายกุ้งในตลาดกับลูกจ้างร้านขายหมู
คือพ่อค้าขายกุ้งเนี่ยคือจอดรถจะไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วปรากฏว่าถูกดักยิง
คนเจ็บชื่อว่านายอานัทชัยภูณธิเวศอายุ สามสิบแปด ปีนะคะ เป็นพ่อค้าขายกุ้ง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่านายอาณัชชัยเนี่ยเขาพักอยู่ที่หอพักเฟื่องฟ้าใกล้ที่เกิดเหตุ
มาซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้แต่ปรากฏว่าถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
คนร้ายดักรออยู่แล้วค่ะครับคนร้ายยืนรออยู่แล้วแล้วพออาณัชชัยเดินไปเนี่ย
เห็นคนร้ายสวมหมวกกันน็อกอยู่อุตส่าหันหลังเดินหนีแล้วนะคะ
คนร้ายยกปืนขึ้นมายิงเลยอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ทางซ้ายเนี่ยนายอาณาชัยเดินไปแล้วจะเดินไปซื้อของที่ร้านค้า
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตทางขวาจะมีคนร้ายเนี่ยค่อยเดินเข้าเฟรมมา

มีจังหวะนี้นะฮะ พอกำลังจะเข้าร้านค้า นี่ค่ะ
สักพักหนึ่งจะเห็นคนร้ายค่อยเดินนี่มาแล้วค่ะ
นายอาชัยเดินหนีแล้วแล้วจังหวะนี้คือโดนยิงล้มลงไปเลยนะคะ
ว่ากระสุนน่าจะเข้าที่ศีรษะด้านหลังทะลุกระพุงแก้มค่ะ
เจ้าของร้านค้าเห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าส่งตัวไปโรงพยาบาลเลย
ซึ่งตำรวจเนี่ยได้กล้องวงจรปิดอันนี้ไปแล้ว
นายอนัชชัยเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังพูดไม่ได้แต่เขียนได้ก็เขียนคำให้การมา
ตำรวจก็เลยรู้ตัวว่าคนร้ายคือนายนบพลชื่นนครอายุสามสิบปี
เป็นลูกจ้างร้านขายหมูที่อยู่ตรงข้ามกับร้านขายกุ้งของนายอนัชชัยนี่แหละ
คือจากภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหลังจากที่ยิงเสร็จแล้วเนี่ย
เขายืนดูนายอาณาชัยนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยออกไปค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยขาวรำ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรีเนี่ยออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรีออกหมายจับนายนพพลชื่นนคร
ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
คนเจ็บเนี่ยขับรถมาจอดหน้าร้านแล้วก็จะเดินไปซื้อของที่ร้านของชำ

ก็เห็นนายอาณาชัยนอนล้มอยู่กับพื้นแล้วที่หน้าปากซอยค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุอยู่หน้าร้านขายของชำ
ลักษณะเหมือนเอาผ้าอะไรสักอย่างมาคลุมปืน
ค่อยขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไป

มันมาจอดรถตรงนี้ไม่ได้ดับเครื่องหรอกนะ

โทรศัพท์ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย แล้วก็เดินเข้าไปซื้อของ

ก็ความหน้าลงไป คิดว่าถอยออกมาเพราะว่าของ
ไม่ได้ซื้อเนี่ยแต่คนนี้จะซื้อน้ำแข็ง

แล้วก็มันกระสุนมันก็มาไม่ทะลุ

สาเหตุที่ที่สอบถามก็

ทะเลาะกันที่ไหนอะไรยังไง คาดว่า

คาดว่านะคงจะรู้จักกันด้วย

รถมอไซค์ มากับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ตอนที่หลังเกิดเหตุเนี่ย

เมื่อที่
ที่ตำรวจมาเราก็เลยให้มาดูกล้องวงจรปิด

วงจรปิดมันอยู่ที่ตรงฝั่งตรงข้ามเอง
ทำงานเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ
เป็นลูกจ้างร้านขายหมูสดนะครับ

คนก่อเหตุปกติก็นิสัยเรียบร้อยดีเป็นลูกจ้างเขียง
หมูที่นี่มาหลายปีไม่เคยมีปัญหากับใคร แปลกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมวันสองวันนี้ไม่เห็นมาทำงานจนมารู้ตอนหลังว่าก่อเหตุยิงพ่อค้าขายกุ้งที่อยู่ตรงข้ามร้านขายหมูที่ในบิ๊กทำงานอยู่ แล้วเขาเป็นคนยังไงครับคุณแม่ ก็พูดคุยกันก็มอง ก็ไม่ได้มีอะไรนะ

ก็อยู่ก็เที่ยวมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่จากเคียงหมูจากที่ขายกุ้งนะ ก็เที่ยวอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกัน ก็คือรู้จักกันกันในตลาด ก็คนในตลาดนะพ่อค้าด้วยกัน
มันก็รู้จักกันอยู่ในระแวกเดียวกัน
แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่รู้
มันยังไงเราก็ไม่เข้าใจก็ยัง

อารมณ์มันต้องขนาดนี้
เสียอนาคตเสียเวลาเสียไปหมดเลยนะ

ยุ่งเลย ก็ต้องยุ่งหมดเลย
ก็มันก็นิสัยดีคนอ่อมน้อมนิสัยดีพูดจาเพราะ
ไงเราก็เดาใจมันไม่ออกเลยเราก็ไม่รู้ อ้าวแล้วตัวพ่อค้ากุ้งคนนั้นน่ะ ไม่รู้จักเลย

ขอหมายจับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนายนบพลชื่นนครอายุสามสิบปีนะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนนะครับ